ไปดูเหตุระทึกที่จังหวัดระยองกันหน่อยนะคะ
ตำรวจจากสพเพค่ะกำลังนำตัวผู้ต้องหาเนี่ย
ไปฝากขังที่ศาลปรากฏว่าระหว่างทางรถเนี่ย
คุณผู้ชมไปประสบอุบัติเหตุไปชนเข้ากับรถสิบล้อ
ไฟลุกท่วมเลยนะคะต้องหนีตายกันจ้าละวัน
เป็นภาพเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ
รถอะเคลียร์ทางให้รถน้ำด้วยเคลียร์ทางให้รถน้ำที
อย่าให้รถปิดทางน้ำ เคลียร์ทางให้รถ แต่รถน้ำเข้าอะ
นั่นไงระเบิดแล้ว แก๊สระเบิดนะคะรถติดแก๊ส
สิบล้อติดแก๊สนะคะ โอ้โห สิบล้อติดแก๊สด้วยอะ
เคราะห์ดีมากเลยนะคะผู้ต้องหาสามคนค่ะ
หนีออกมาจากรถคันนั้นได้ทันนะคะเป็นอุบัติเหตุค่ะ
คุณผู้ชมเกิดขึ้นระหว่างที่ตำรวจสพเพนะคะ
ของจังหวัดระยองนำตัวผู้ต้องหาสามคน เตรียมเลย
จะไป ส่งฝากขังที่ศาลนะคะปรากฏว่าก่อนที่จะไปถึงศาลเนี่ย
รถคันนี้ไปประสบอุบัติเหตุชนเข้ากับรถบรรทุกสิบล้อ
เหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นที่ถนนสายสามหนึ่งสี่สามตำบล
หนองละลอกอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนะคะที่เกิดเหตุไปพบรถยนต์อีซูซุสีบรอนซ์ค่ะ
ซึ่งเป็นรถรับส่งผู้ต้องหาไปชนเข้ากับด้านขวาของรถสิบล้อนะคะ
แล้วเห็นไหมคะตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ย
ไฟกำลังลุกไหม้ตัวถังของรถทั้งสองคันอย่างรุนแรงแล้วมีเสียงระเบิดดังขึ้นมาจากรถสิบล้อด้วย
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงใช้เวลาอยู่สักประมาณครึ่งชั่วโมงสามารถฉีดสกัดเพลิงไว้ได้สำเร็จนะฮะ
เพราะดีมากคนในรถทั้งสองคันไม่มีใครเสียชีวิตนะคะ
แต่ว่ามีผู้ต้องหาสามคนที่นั่งอยู่ในรถของตำรวจได้รับบาดเจ็บจากแรงกระแทกของการชน
เจ้าหน้าที่ก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลบ้านค่ายรักษาอาการบาดเจ็บทันทีนะคะ
ร้อยตำรวจตรีสุมิตรสารพัฒน์เป็นรองสารวัตรงานป้องกันและปราบรามสพเพบอกว่า
ได้ขับรถเพื่อจะนำผู้ต้องหาสามคนไปส่งที่เรือนจำกลางจังหวัดระยอง
แต่พอมาถึงที่จุดเกิดเหตุ รถสิบล้อวิ่งออกมาจากตรงสี่แยก
คือออกมาครึ่งคันแล้วก็เลยทำให้รถตำรวจเนี่ยเบรกไม่ทัน
เพราะรถตำรวจเองก็ขับมาด้วยความเร็วแล้วก็ตรงนั้นมันเป็นช่วงของช่วงลงเดินด้วย
ก็เลยทำให้รถเนี่ยพุ่งชนเขาอย่างแรงนะคะสุดท้ายแล้วตำรวจเอง
ช่วยเหลือออกมาจากรถได้ทันนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ
เบื้องต้นตำรวจเตรียมส่งตัวผู้ต้องหาทั้งสามคน
ไปยังเรือนจำกลางระยองหลังจากอาการดีขึ้น
พร้อมกับสอบสวนคู่กรณี
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นที่จังหวัดระยองค่ะ